สุดนะครับภาคเอกชนเขาได้รวมตัวกันเสนอรัฐบาล
ใหม่ครับเร่งออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
แล้วก็เร่งสกัดกั้นสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานจากต่างประเทศ
ที่เข้ามาส่งผลกระทบให้กับผู้ประกอบการของไทยนะครับ
โดยคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันนะครับ
วันนี้ก็มีการร่วมกันแถลงข่าว
บอกว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้เนี่ยเติบโตได้น่าจะอยู่ที่กรอบ
สองจุดห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้
โดยเฉพาะภาคการผลิตของอุตสาหกรรมเองหดตัวไปจากปีก่อนครับ
ส่งออกก็ติดลบต่อเนื่องกันนะฮะเป็นเดือนที่สิบแล้วในทุกหมวด
เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในช่วงที่เหลือของปีครับ
ทั้งเรื่องของการลดภาระรายจ่ายค่าไฟค่าน้ำมัน

แล้วก็ต้องพิจารณามาตรการเดินหน้าขับเคลื่อนการส่งออกให้เติบโตขึ้น
นอกจากนี้เนี่ยเขามีความกังวลกับเรื่องของสินค้าราคาถูกที่มันไม่ได้มาตรฐานครับ
มันทะลักเข้ามาในประเทศไทย
ทำให้ภาคอุตสาหกรรมมีผลกระทบเลยกว่ายี่สิบกลุ่มอุตสาหกรรม
ยอดขายลดลงเพราะคนไปซื้อของนั้นมันถูกกว่าแต่มาตรฐานไม่ได้
ถ้าเกิดไม่มีมาตรการในการกำกับดูแลผลกระทบจะขยายวงกว้าง
ดังนั้นทางด้านของเอกชนโดยกรกรเองเสนอเลยครับ
รัฐบาลต้องเข้มงวดในการตรวจจับสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน
ลักลอบเข้ามาขายผ่านกลไกของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
หรือสมอแล้วก็กรมศุลกากรโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชน
ที่เป็นผู้ใช้ผู้กินเป็นหลักนะครับ